ต่อเนื่องกันกับเรื่องนี้ทางด้านของประหลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ
ส่งหนังสือไปยังผู้ว่ามราชการจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
ให้จัดโซนนิ่งพร้อมให้ความช่วยเหลือชาวบ้านอย่างเร่งด่วนครับ
สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพ
รรายงานพื้นที่น้ำท่วมตอนนี้ หก อำเภอแล้วนะครับ

มวลน้ำจากครองชุมพรทะลักเข้าท่วมผิวถนนยาวกว่าสองกิโลเมตรครับ
ทั้งฝั่งขาขึ้นแล้วก็ขาล่อง
รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
เข้าวัดประเดิมมวลน้ำจากแหล่งเดียวกัน
ไหลเข้ามาท่วมผิวถนนเป็นระยะทางยาวประมาณห้าร้อยเมตร
ส่งผลให้รถติดยาวกว่า หนึ่ง กิโลเมตรครับ
แต่ว่ายังคงท่วมที่อำเภอสินปุ่นนะครับที่หมู่ที่ห้าและหมู่ที่สี่
ที่มีบ้านถูกน้ำท่วมกว่าสามสิบหลังคาเรือน
แล้วก็มีบ้านเรือนถูกตัดขาดเนื่องจากว่าน้ำท่วมสูงประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตรครับ
มีถนนกว่าสิบเส้นทางถูกน้ำท่วมรวมทั้งถนนระหว่างอำเภอขาวพนม
และอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้น้ำเอ่อท่วมหนึ่งช่องจราจรครับ
ด้านนายกฤษดาบุญราชนะครับปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะเป็นรองผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
มีหนังสือด่วนไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับสิบสี่จังหวัดทางภาคใต้
โดยแจ้งแนวทางการดำเนินการเพื่อให้การปฏิบัติงานนั้นเป็นพื้นที่ประสบภัย
อาทิกำหนดวิธีการช่วยเหลือหรือบรรเทาภัยให้เหมาะสมตามสภาพข้อเท็จจริงของแต่ละพื้นที่เกิดเหตุ
รวมทั้งให้กำหนดโซนนิ่งในการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วนครับ
รวมทั้งกำหนดหน่วยงานรับผิดชอบแล้วก็ประเด็นการรายงานสถานการณ์และแก้ไขปัญหาให้ความช่วยเหลือ
และก็เตรียมความพร้อมรับมือให้กับกองอำนวยการกลางทุกสามชั่วโมงเพื่อทราบข้อเท็จจริงและก็สามารถสั่งการสนับสนุนการปฏิบัติในพื้นที่ได้
พร้อมเน้นย้ำภูมิในการอำเภอภูมิในการท้องถิ่นให้ความสำคัญในการเข้าไปยังพื้นที่ที่เกิดสถานการณ์เป็นประจำและก็บัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองครับ
เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและความเชื่อมั่นต่อผู้ประสบภัยตลอดจนประเมินสถานการณ์แนวทางการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆด้วยครับ